ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
แฟนของเขาค่ะนะแล้วพอเขาจะเข้าไปช่วยแฟนผู้ชายผู้หญิงผู้ชายกับผู้หญิง
คู่นี้นะฮะขี่รถจักรยานยนต์หนีเขาขี่รถจักรยานยนต์ไล่กวด
ไปทำร้ายเขาต่อนะฮะถึงขั้นเจ็บไปคนหนึ่งตายไปคนหนึ่งนะครับ

สุดมากเปล่าสุดมากไหม ฮะกูถามว่าสุด
ไหม

ดิ
ฟันเลยเหรอวะ
นี่ฮะมีชาวบ้านบอกเขาตายแล้วมั้งน่ะ

นี่แล้วตอนแรกบอกสดสดเหรอสดมากไหม

นี่ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้เขาโอ้โหเขารักเมียเหลือเกิน
เขาบอกสองคนนี้ที่เขา คือที่เขา นอนล้มคว่ำไปเนี่ย
ตอนที่เขาขี่จักรยานยนต์หนีรถเขาล้มนะฮะ
เขาบาดเจ็บอยู่กับพื้นถนนนี่ ที่ไล่กวดมาเนี่ยโอ้โห
คนพยายามห้ามไม่ฟังเลยนะครับ จากคนนั้นเสร็จเดินมาหาคนนี้อีก
ซึ่งคนนี้คือผู้หญิง โอ้โห และคนนี้เขาเสียชีวิต
ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หยุดนะฮะ ยังเดินกลับมาต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ขนาดชาวบ้านตะโกนถามบอกไม่สนใจเลยนะฮะว่าเขาจะเป็นหรือตาย
แต่ว่าคนอยู่แถวนี้เยอะแยะนี่ไม่มีใครห้ามเลยนี่คนนี้ยังไปช่วยอยู่ทีนึงนะเห็นไหม
โหดร้ายเกินไปหรือเปล่า คือเอาละจะบอกว่าจะแทงเมียอะไรนะที่เขาตะโกนบอกอะ ค่ะ
นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ตามภาพที่ท่านเห็นเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยตายไปหนึ่งเจ็บไปหนึ่งนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตคือผู้หญิงนะครับ หลังจากนั้นตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนางสาวสิริพรสายตาอายุยี่สิบแปดปี
นอนคว่ำหน้าอยู่ข้างรถตู้คันสีขาวคันนี้นะครับ
อีกคนนึงเป็นเพื่อนของนางสาวสิริพรเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปี
คนนี้ยังไม่ทราบชื่อยังไม่ทราบนามสกุล แต่คนนี้ก็เจ็บหนักนะฮะ
แม้จะไม่ตายแต่อาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
มีจักรยานยนต์ยามาฮ่านูโวสีดำในสภาพพังยับเยิน นะ
ที่นี่ครับล้มคว่ำอยู่คันหนึ่งที่เขาเอาขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็มีกองเลือดอยู่ข้างรถด้วย
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ในซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปดที่สมุทรปราการ หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ย
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่ไล่ทำร้ายเขาเนี่ยนะฮะที่ชาวบ้านเรียกตีตีเนี่ย
ชื่อจริงอภิชาติก้าวปัญญาอายุยี่สิบหกปี
ตำรวจไล่ติดตามจับกลุ่มตัวได้นะฮะ
พร้อมกับเพื่อนอีกคนนึงที่ไปเตะเขาด้วย
นี่เสื้อเหลืองนี่ตีอีกคนนึงตามคลิปเลยนะฮะเสื้อผ้า
นี่ขนาดไปเตะเขาเจ็บกับตายมาแล้วนะ
ดูท่าทางการเดินการอะไรหลังก่อเหตุสิคะ
เห็นไหมนี่อีกคนนึงนี่เพื่อนของตีชื่อฟิล์มนะครับ
ชื่อจริงสลายุทธ์พันอายุวัฒนะอายุยี่สิบสี่ปี
ที่เสื้อลายพรางตีกับฟิล์ม
คือตีเนี่ยเขาอ้างว่าอย่างนี้
เหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มมาจาก คนตายกับคนเจ็บ
ในตีอ้างว่าทั้งสองคนเนี่ยใช้ขวด ปลาใส่แฟนเขา ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
เป็นจังหวะเดียวกับที่เขาเนี่ยมารับแฟนหลังเลิกงานพอดี
แล้วคนตายกับคนเจ็บก็กำลังอารวาสอยู่นอกจากเอาขวดเนี่ยปลาแฟนเขาแล้วจะเอามีดมาแทงแฟนเขาอีก
แถมยังตะโกนใส่บอกถ้ามึงเก่งนัก ก็ให้ไปเอาพ่อมาต่อยกับกูเลย
นี่ในตีตอนที่ทำแผนชี้จุดให้ตำรวจดูนะฮะเพราะว่าควบคุมตัวได้ก็ทำแผนตรงนี้เลย
เมื่อคืนนี้เลยนะฮะ ในตีอ้างว่าเขาไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องมาก่อน
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับคนเจ็บคนตายมาก่อนอยู่ดีเนี่ยมาทำร้ายแฟนเขาแล้วมาตะโกนใส่เขาตอนที่เขามารับแฟน
บอกให้ไปเอาพ่อมาต่อย กับคนเจ็บคนตาย อ พอเขาจะเข้าไปเนี่ยฮะทั้งคู่ก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนี
เสียหลักแหกโค้งล้มคว่ำ คือเขาแหกโค้งล้มคว่ำไปแล้วนะเขาเจ็บอยู่กลางถนนแล้วฮะ แล้ว
เจ็บไปคนหนึ่งตายไปคนหนึ่ง

เหมือนกับตีเขามั่นอกมั่นใจว่าเขาไม่ผิดทางฝั่งนู้นมาหาเรื่องแฟนเขาก่อนมาด่าก่อน
คือถ้าตีมั่นใจที่ตีบอกไปดูกล้องได้เลยเนี่ย
เมียเขาถูกหาเรื่องก่อนเนี่ยตีก็ต้องเอาหลักฐานไปแจ้งความ
ค่ะแต่ตีจะมาทำร้ายเขาจนเจ็บจนตายแบบนี้มันโอ้โห
คือตีบอกตีทำอย่างนี้เพราะว่ารักเมียมากเลยนะ
แต่อีกคนนึงเนี่ยคนนี้เขาผู้ชายอีกคนนึงผู้หญิงนะ
ตีเตะผู้หญิงเขาจนจนตายเลยนะ
คือเขารถคว่ำแบบแหกโค้งล้มคว่ำแบบเนี้ย
คือน้ำใจของความเป็นมนุษย์เนี่ยใช่ไหม ค่ะ
โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าหรือช่วยเหลือเขาหน่อยก็ได้
นี่โอ้โหไปไปเตะไปกระทืบเขาจนตายทั้งที่เขา แน่นิ่งอยู่กลางถนนนะฮะ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบแปด คือที่ในตีกล่าวอ้างตอนสารภาพกับตำรวจเนี่ย
อีกมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคนเจ็บคนตายเขาด้วยนะครับ ค่ะ
คนเจ็บก็ยังให้การไม่ได้ยังสาหัสอยู่นะฮะ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ยังเจอคราบเลือดบนถนนนะฮะตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
ซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปด ได้คุยกับชาวบ้านที่ เห็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ
คุณวันนานะฮะบอกว่าเมื่อคืนนี้นอนหลับอยู่ห้าทุ่มกว่าแล้วได้ยินเสียงรถเหมือนกับเสียงรถชนกัน
แล้วก็มีเสียงคนทะเลาะกันแต่ตอนนั้นไม่กล้าลงมาดู
ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงมีเสียงรถตำรวจกับรถกู้ภัยมาจอดแถวหน้าร้าน
ถึงทราบว่าเขาทำร้ายกันจนเจ็บจนตาย
คือคุณวันนาบอกตกใจมากไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีเหตุการณ์สลดแบบนี้มาเกิดขึ้นที่หน้าร้าน
ได้ยินแต่เสียงรถล้ม แค่นั้น เพราะป้าก็ไม่ค่อยสบายไงก็เลยนอน ตอนนั้นกี่โมงได้คะ รู้สึกจะลุกมาเข้าห้องน้ำใกล้ๆห้าทุ่มอะจ้ะ จ้ะ ห้าทุ่มมั้ง ใช่ใช่จ้ะ โอ้ พอหลังจากนั้นอะเสียงเป็นยังไงบ้างทะเลาะกันหรือยังไงคะ ก็ได้ยินแต่เสียง
หว่อเข้ามานะจ๊ะจ้ะใช่ ตอนนั้นนานไหมคะ โอ้นาน
อยู่นะแต่ก็ไม่ได้ลงมาดูนะไม่กล้ามาดูเพราะ

ในตีเขาอ้างว่าจุดเริ่มต้นเกิดจากจุดร้านสะดวกซื้อนะ

จะไปหาเรื่องเมียเขาก่อนอะ นี่นะคุณจ๋าแจ่มสีก็เลยไปที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับ ค่ะ
จุดที่เขากล่าวอ้างกันว่ามีเรื่องกันตรงนี้ นี่ฮะ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้ประมาณสามทุ่ม
กลุ่มของคนเจ็บคนตายเนี่ย เขามาซื้อเหล้าในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ไปนั่งดื่มกินกันอยู่แถวลานจอดรถท่าทางก็มึนเมานั่นแหละมีเอะอะเสียงดังโวยวายกันอยู่
ส่วนฝั่งกลุ่มผู้ก่อเหตุ เขาก็นั่งดื่มเหล้าอยู่แถวนั้นเหมือนกัน
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยอยู่กันสี่คน ทีนี้กลุ่มผู้ตายเองก็ดื่มเหล้าแล้วก็เสียงดัง
ทำให้อีกฝั่งนึงอะเขาไม่พอใจ ทางฝั่งกลุ่มคนตายคนเจ็บก็มีตะโกนด่าทอไปทางอีกฝั่งนึง
แล้วก็อ้างว่าเดี๋ยวจะเอามีดแทงซะเลยอ่าก็หมายถึงจะเอามีดแทงเมียของตีเขาอะ ซึ่งเป็นจังหวะที่ตอนนั้นเนี่ยตียังไม่ได้มานะ
ตีก็เลยได้ยินแล้วไม่พอใจ อ่าเมียอาจจะโทรไปบอกว่านี่ฝั่งนั้นแบบเสียงดงเสียงดังแล้วได้ยินเสียงแบบ ค่ะ
มาหาเมียเลยมาถึงหน้าร้านสะดวกซื้ออีกฝั่งนึงเนี่ยเขาตัดสินใจขี่รถหนีฮะ อืม
ในตีก็ขี่รถไล่ตาม จนกระทั่งฝั่งนั้นเขาไปแหกโค้งเสียหลักล้มคว่ำ
นอนฟุบกันอยู่กลางถนน แล้วก็ตามคลิป ที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้ ค่ะ
เพื่อนนี่ลงไปซัดเขาไม่ยั้งเลยโดยเฉพาะในตีเนี่ย โอ้โหนี่ คือผมว่า
มันเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตเลยนะเหมือนลูกผู้ชายคนหนึ่ง ถ้าไม่นับผู้ชายคนนี้ที่สาหัส
นี่ตีนี่ เป็นลูกผู้ชายยังไปเตะผู้หญิงเขาจนตายที่เขารถล้มแล้ว นอนนิ่งอยู่กลางถนนเนี่ย
เราได้คลิปจากกล้องวงจรปิดในซอยสุขสวัสดิ์นะครับทุกผู้ชมครับที่คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไป
จะเห็นว่าขี่ไล่ไปอย่างกระชั้นชิด นี่เป็นคำตอบว่าทำไม คนเจ็บคนตายเขาต้องขึ้นรถแล้วขี่หนี
ตอนที่ตีมาเนี่ยมากันหลายคันเหลือเกิน หลายคันก็คือหลายคนด้วยนี่นะฮะ ค่ะ
เขาถึงตัดสินใจแบบขึ้นรถแล้วก็ขี่หนีเลยนะไล่กวดไปนะสองสามคันเห็นไหม
ด้วยความรวดเร็วเลยฮะผ่านกล้องวงจรปิดไปอย่างนั้นเลยนะครับ
กล้องอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่าฝั่งคนตายคนเจ็บเนี่ยขี่รถหนีไปตามเส้นทางในซอย
นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ ฝั่งในตีก็ยังขี่รถไล่ตามไปอย่างต่อเนื่อง
จนกระทั่งเป็นถึงช่วงโค้งนะฮะช่วงเลี้ยวโค้งนะครับ
ตีก็ยังขี่รถไล่ตามอยู่ นี่เลี้ยวโค้งตรงนี้นะฮะ
คือก็มันยิ่งมันยิ่งแบบประชิดยิ่งไปกว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะคือไล่ตามไล่แบบโอ้โหจี้ท้ายรถเขาแบบ
ไม่หยุดไม่หย่อนอะ มากค่ะ นี่เห็นไหมนี่อันนี้ยิ่งยิ่งมาใกล้
มันจังหวะโค้งพอดีด้วยไง แล้วอื้อหือ
คือถ้าไปสังเกตในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยเสื้อสีเหลืองนี่คือตีนะ
คนซ้อนท้ายของรถตีเนี่ยเหมือนกับถืออะไรก็ไม่รู้ลักษณะ
คล้ายกับเป็นอาวุธหรือว่ามีดในมือด้วยหรือเปล่า
อืม อ่าเดี๋ยวตำรวจเขาคงไปขยายผลต่อ นี่ภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้มานะฮะ แล้วทางคนเจ็บคนตาย
เขาก็เสียหลักแหกโค้งไง เขาเลยต้องบิดแบบเร็วหนีไง
ก็ตรงนี้แบบใกล้จะถึงตัวเขาแล้วแล้วไม่รู้มีอาวุธในมือหรือเปล่า

ก็ดูว่าล้มคว่ำไปเนี่ยกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
แล้วเขานิ่งไปแล้วด้วยนะเขาก็คงเจ็บแล้วในเบื้องต้น
โอ้โหนี่ก็คนนี้นอนตรงนี้อีกคนนึงนอนอยู่ตรงรถอีกคันนึงอะ
ห่างกันโอ้เกือบร้อยเมตรมั้ง แต่ในตีนี่ยังเดินสายกระทืบเขาเลยนะฮะ
เสร็จคนนี้ไปคนนู้นต่อแล้วเดินกลับมาคนนี้ต่อ
เพื่อนอีกคนนึงก็เข้าไปช่วยเตะซ้ำด้วย
คุณจ๋าแจ่มสีวันนี้ได้คุยกับ สามีของนางสาวสุริพรนะฮะ
ก็คือคุณสุริยานะครับคุณสุริยาอายุสี่สิบแปดปี
ภรรยาก็คือนางสาวสิริพรเนี่ย
ถูกในตีทำร้ายจนเสียชีวิต
นี่ฮะคุณสุริยาบอกกับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่ามันเป็นความเจ็บปวดมันช้ำใจเหลือเกินนะ
แล้วก็ขอชี้แจงอย่างนี้หน่อย
ที่มีข่าวตอนแรกบอกว่า
คนเจ็บคนตายเป็นสองผัวเมียเป็นสามีภรรยากันเนี่ย
ไม่ใช่นะฮะ เป็นเพื่อนกัน
เพราะว่าคุณสิริพรเนี่ยสามีก็คือคุณสุริยาที่คุยกับเรา

เมื่อคืนนี้ก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย
วีดีโอคอลคุยกับภรรยา
ภรรยาบอกว่าหิวจะไปหาของกินแถวร้านสะดวกซื้อ
แต่ไม่ได้บอกว่าไปกับใครยังไง
มาเห็นคลิปก็คือตอนที่ภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็มีคลิปเหตุการณ์ที่ในตีกับเพื่อนเนี่ย

คุณสุริยาบอกเห็นแล้วทำใจยอมรับไม่ได้จริง
ภรรยาเนี่ยรถล้มคว่ำจนแน่นิ่งไปแล้ว
กลุ่มผู้ก่อเหตุยังมากระทืบซ้ำจนตาย
คุณสุริยาบอกโกรธมาก
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกับในตีกับเพื่อนให้ถึงที่สุด
ผู้หวังดีส่งมาให้ดูอะตอนที่ว่าแฟนผมล้มนอนแล้วเขายังไปกระทืบเขายังไปตียังไป ไปทำแบบแล้วเป็นผู้หญิงด้วยคนเราถ้าเกิดเกิดกับญาติพี่น้องเขาก็จะทำได้ไหมผมกลัวคดีไม่
คืบหน้าผมอยากให้ให้ตำรวจ ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดผมว่าเขาออกมาเขาก็ทำตัวแบบนี้เลยพวกอันตภัณฑ์เหมือนกับพวกเขามีอิทธิพลเหมือนกับพวกแบบ เป็นเด็กห้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ คือในตีเขาบอกเขารักเมียมากใช่ไหม

แล้วอีกมุมหนึ่งสมมุติถ้าเกิด
มีคนทำแบบนี้กับเมียของตีบ้างตีตีจะทำยังไง
แล้วไม่แน่ใจว่าเมียตีรู้สึกยังไงบ้างเนี่ย

พี่ตีมาฆ่าเขาตายมาทำเขาเจ็บเพราะโกรธแทนเมีย
อ้างว่ารักเมียมากโมโหแทนเมีย
แต่คุณไม่คิดหรือว่าเขาจะเป็นเป็นลูกเป็นเมียของคนอื่นเนี่ย
ผู้หญิงที่คุณไปเตะเขาจนตายเนี่ยไม่นับผู้ชายคนที่สาหัสนะฮะ
ท่านผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีได้เจอกับ แฟนของตีนะ
ตีเขาเรียกว่าเมียนะนี่นะฮะ สมมุติว่าชื่อนิ่มก็แล้วกันนะคุณนิ่ม
เธอบอกกับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าตัวเธอกับเพื่อนสี่คน รวมสี่คนนะเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้มานั่งดื่มกินอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับอีกฝั่งหนึ่งนะก็คือฝั่งคนเจ็บคนตาย
ที่เขานั่งดื่มกินอยู่เหมือนกันแล้วฝั่งนู้นเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาปืน
มายิงพวกเธอ แล้วยังเดินมาใกล้ๆ พร้อมกับตะโกนบอกตัวไหนเก่ง
เนี่ยออกมาเลย เป็นจังหวะที่เธอเนี่ยยกหูโทรศัพท์คุยกับตีพอดี
พอตีได้ยินเนี่ยตีถึงแบบโมโหปรี๊แตก
รีบขี่รถจักรยานยนต์ออกมาหาเธอ นะ ตอนนั้นเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยหนีไป
ซึ่งตัวเธอบอกเธอก็พยายามจะห้ามตอนที่ตีเนี่ยขี่รถไล่ตามไปแต่ห้ามไม่ทันจริง
ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วสองคนผัวเมียก็ขี่รถมาจอดตรงข้างหน้าพวกหนูเลยแล้วคนอ้วน
ใช่ ใช่ แต่เขาพวกเขาก็ด่าด่าพวกหนู
ทั้งที่พวกหนูยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย
แต่ผู้เสียชีวิตก็ไม่มีโอกาสมาชี้แจงแล้วไงคะ
ตัวคนเจ็บก็ยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้

แต่ต่อให้มีเรื่องมีราวทะเลาะอะไรกันจริง
แต่การไปฆ่าเขาตายไปทำเขาเจ็บไม่ใช่ทางออกนะ
จริงตีควรจะรับแฟนกลับบ้านไปเลยเนอะ ถูกต้อง
ถ้ามีเรื่องทะเลาะอะไรกันเอากลับบ้านเถอะกลับบ้าน
เอามาหาก็ได้แล้วรับแฟนกลับบ้านไปเลยให้มันจบเรื่อง
หรือไม่คุณก็เอาภาพหลักฐานไปหามาจะแจ้งความอะไรก็ว่าไป
คือคุณโอ้โหทำอย่างนี้เนี่ยมันเกินไปอะมันป่าเถื่อนเกินไป
ท่านผู้ชมครับตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
แล้วก็ชี้จุดทำแผนเรียบร้อยท้องที่สพพระประแดง
ตอนนี้แจ้งข้อหานะฮะในตีกับเพื่อนเนี่ย
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิตและได้รับอันตรายสาหัส
คนที่บาดเจ็บนะครับตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวนะฮะ
อาการวิกฤตนะครับทางคุณหมอบอกว่าสมองกระทบกระเทือนอย่างหนัก
เมื่อเช้านี่หัวใจหยุดเต้นไปรอบนึงหมอช่วยปั๊มหัวใจขึ้นมาได้

ค่ะก็เน้นทำร้ายที่ศีรษะที่หน้าเขาอะ
แล้วฝ่ายผู้หญิงน่าสงสารมากนะ โดนเตะจนเสียชีวิตเลยอะ
คุณผู้ชมบอกว่าเดี๋ยวรอดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อด้วยก็แล้วกัน
ว่าตั้งแต่เริ่มเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หรือไม่เพื่อนของทั้งกลุ่มแฟนในตีกับกลุ่มของเพื่อนคนเจ็บคนตายเนี่ย
คือยังไงต้องมาให้ข้อมูลกับตำรวจหน่อยว่าเออมันยังไง
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่ควรจะมีใครตายหรือว่าเจ็บหนักแบบจากเรื่องแบบนี้ไง